ต่อกันที่อีกหนึ่งข่าวที่น่าอิจฉาสุดเลยนะคะ
สำหรับสาวโบธัญสุภางนักแสดงจากวิกหมอชิด
ใช่แล้วเพราะว่าเธอนั้นนะคะถูกแฟนนุ่มนอกวงการเจ้าของฉายาเด็กวัดร้อยล้าน
เอกสุภากรค่ะทำเซอร์ไพรส์คุกเข่าขอแต่งงานที่สะพานพระรามแปด
คบหาดูใจกันมานานร่วมสี่ปีนะคะ
ท่ามกลางบรรดาเพื่อนสนิททั้งในและนอกวงการร่วมยินดีกันเพียบเลย
ไม่ว่าจะเป็นสาวเบลล่ารานีบัววันซิริเปรี้ยวทัศนียา
แล้วก็พร้อมใจกันโพสต์ภาพอวดความหวานลงอินสตาแกรม
พร้อมกับติดแฮสแท็กโบเอกเดอะเวดดิ้ง
นี่ก็ขึ้นแทนว่าที่เจ้าสาวป้ายแดงคนใหม่ของวงการบันเทิงไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ
ก็ต้องรอติดตามกันนะคะว่าเลิกดีของทั้งคู่เนี่ยจะอยู่ในปีนี้หรือว่าปีหน้า
แต่ว่าแน่นอนก็ต้องขอแสดงความยินดีกับว่าที่เจ้าบ่าวเจ้าสาวป้ายแดงล่วงหน้าด้วยนะคะ